คุณผู้ชมคะส่วนเหตุการณ์นี้ก็มีคนมากระโดดขวางหน้ารถแต่ไม่ใช่เหตุการณ์คล้ายกับเชียงใหม่นะที่มากระโดดใส่
อันนี้มาขวางหน้ารถแต่เขามีพฤติกรรมแบบ เหมือนเล่นลิเกโชว์ร่ายรำแปลกมากที่อุดรธานีค่ะ
ใช่ใช่คนในพื้นที่เขาเห็นพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้เขาก็ยิ่งกลัว
ว่าจะคลุ้มคลั่งไปก่อเหตุอะไรแบบน่ากลัวหรือเปล่าไง ก็ต้องรีบถ่ายภาพเอาไว้ถ่ายคลิปเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐานครับ
แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบนะคะคนถ่ายก็ไม่กล้าไปถ่ายใกล้ใกล้ก็ถ่ายอยู่ห่างแบบนี้
ตำรวจสพนสูงก็ออกตามหาตัวผู้ชายคนที่เห็นในคลิปอะค่ะ ปรากฏว่าก็เป็นผู้ชายที่เขาสติไม่ดีนะคะ ครับ
ไปถามชาวบ้านไปถามแม่ค้าที่ตลาดสดชุมชนโนนสูง
ถามว่าเอ๊ะเคยเห็นผู้ชายคนนี้ที่อยู่ในคลิปไหม
เขาก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยเป็นชายสติไม่ดี
ก็เดินสูบบุหรี่ถือถุงพลาสติกในถุงมีหนังสือพิมพ์ไทยรัฐอยู่

นี่ค่ะตำรวจก็เลยไปคุยด้วยเนี่ยนะคะแล้วก็ต้องควบคุมตัว
ขึ้นรถกระบะไปพาไปเก็บของเสือผ้าเครื่องนอน
เพราะว่าข้าวของของเขาเนี่ยอยู่ข้างอาคารพาณิชย์ร้าง
ไม่มีคนอยู่ผนังข้างตึกมีการเขียนข้อความ
เป็นลายมือของหนุ่มสติไม่ดีคนนี้แหละ

ไม่มีที่อยู่ก็ไปอยู่ตามริมทางตามข้างบ้านคนอื่นที่เป็นบ้านร้าง
แล้วเนี่ยเขียนแบบละเอียดมากนะตัวเล็ก
นี่คือลายมือของหนุ่มสติไม่ดีคนนั้นนะคะ

ผู้ชายคนนี้นะคะชื่อว่าในจ่อยอายุสามสิบปี
เป็นชาวอำเภอสามชัยจังหวัดกาลสินนะคะ

เบื้องต้นรู้แค่นี้ว่าชื่อเล่นจอย
แล้วก็เป็นนุ่มสติไม่ดีเร่ร่อนไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง
ก็เลยต้องประสานว่าเอ๊ะเขามีญาติที่ไหนยังไงไหม
แล้วก็ต้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือรับตัวไป
และสำคัญก็คือต้องนำตัวไปรักษาอาการป่วยนะคะ

นายกิติภูมิพยุหะอายุสามสิบหกปี
พ่อค้ากาแฟโบราณแล้วก็เป็นคนโพสต์คลิปค่ะ
นี่ค่ะเขาก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยผู้ชายคนนี้โวยวายอยู่กลางถนนนะ
ใส่เสื้อแขนกุดสีน้ำตาลกางเกงขาสั้นรองเท้าแตะ
นี่ค่ะก็ไปร่ายรำทำเพลงแล้วก็ร้องเหมือนร้องลิเก

คือคนที่เขาถ่ายคลิปอะค่ะเขาบอกว่าช่วงเช้าเมื่อวาน
ผู้ชายคนนี้ก็ชอบมีพฤติกรรมแบบเนี้ยเห็นเลยส่งเสียงโวยวายทำท่า
ชกมวยตีเข่านี่นะคะ แล้วไปโบกรถอยู่กลางถนน เดินสูบบุหรี่ อืม
นี่คนที่เขาถ่ายคลิปเขาบอกว่ากลัวกลัวเหตุการณ์มันจะบานปลาย
กลัวจะมีเหตุร้ายแรงอะไรเกิดขึ้นในอุดรธานีเพิ่มเติมอีก
ไปสองระบาดเจ็บไปหกเนี่ยค่ะแต่สุดท้ายพอเขารู้ว่าตำรวจรวบตัว
ผู้ชายคนนี้ไปแล้ว เขาก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่นะคะ ครับ
รักษาอาการป่วยแล้วก็ประสานให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ช่วยเหลือดูแลต่อไปครับไม่อย่างนั้นคนในพื้นที่เขากังวลใจ